แข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบสี่หรือว่านครสวรรค์เกมนะคะ
ตอนนี้กำลังขับเคี่ยวชิงชัยเหรียญทองกันในการแข่งขันกีฬาประเภทแบดมินตันประเภททีมชายและก็ทีมหญิงค่ะ
แบดมินตันนะคะชิงสองเหรียญทองประเภททีมค่ะรอบชิงชนะเลิศเริ่มกันที่ทีมหญิงนะคะแข่งระบบสามในห้าคู่
นนทบุรีแชมป์เก่าสามสมัยเสื้อสีส้มค่ะตามหลังกรุงเทพมหานครรองแชมป์สามสมัยอยู่หนึ่งต่อสองคู่ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ยังคงขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสนาน โดยเดี่ยวมือหนึ่งนะคะธมนวันทูปาระดับศิลป์จากนนทบุรีค่ะก็เอาชนะอลิสาซับนิธิไปก่อน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ส่วนเดี่ยวมือสองนะคะปัญจรัตน์ปราณโสพลจากนนทบุรีค่ะแพ้ให้กับกุญจิราคงดีของกรุงเทพไป สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ขณะที่ประเภทคู่มือหนึ่งนะคะธมนวันจับคู่กับพรรัตน์ธนวัฒนานุกุลค่ะพบกับอลิสาที่จับคู่กับพไทยมาศ
เหมือนวง ปรากฏว่ากรุงเทพมหานครเอาชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ ขึ้นนำสองต่อหนึ่งคู่นะคะ ต้องการชัยชนะอีกเพียงแค่หนึ่งคู่ก็จะคว้าแชมป์ทันทีค่ะ ไปต่อกันที่ทีมชายนะคะ แชมป์เก่าตรังเสื้อสีฟ้าพบกับนครราชสีมาค่ะ ผลปรากฏว่าตอนนี้แชมป์เก่าตรังขึ้นนำอยู่สองต่อหนึ่งคู่นะคะ โดยเดี่ยวมือหนึ่งค่ะสัพพัญญูอวิหิงสา ชนะวรพลทองสง่าไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ส่วนเดี่ยวมือสอง
นฤนาถช่วยมากนะคะแพ้ตะวันหวนสุริยา สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด และ แปดต่อยี่สิบเอ็ด ขณะที่คู่มือหนึ่งค่ะทิติพงษ์ลาโพนะคะกับอิงครัตน์อภิสุขค่ะเอาชนะนันทการยอดไพสงกับวรพลทองสง่าไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ส่งผลให้ตรังขึ้นนำสองต่อหนึ่งคู่ต้องการชัยชนะอีกหนึ่งคู่ก็จะป้องกัน